เรื่องของการแพ้อาหารโดยเฉพาะแพ้กุ้ง
อยากให้ผู้ประกอบการร้านอาหารดู
ถ้าลูกค้ามาบอกว่าโทษนะคะดิฉันแพ้กุ้ง
โทษนะครับโต๊ะนี้แพ้กุ้งต้องระวัง

มีแค่สิ่งปนเปื้อนกุ้งมา
ผู้หญิงคนนี้เกือบตาย
เนี่ยครับหอบทีเลยอะ
เสียงหายใจหอบทีเลยคุณผู้ชม
นี่แค่ปนเปื้อนมานะคะ อ่าบางจังหวะนี่นะครับ
จังหวะเหมือนจะอาเจียนออกมาด้วย
นี่เป็นนาทีชีวิตครับขณะที่รอปภของห้างสรรพสินค้า
พาผู้หญิงคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
หลังจากเธอรับประทานอาหารที่มีส่วนปนเปื้อนจากกุ้ง

หายใจลำบากแล้วก็คลื่นไส้
เหตุเกิด แปด เมษายนที่ผ่านมาครับ
หลังจากรักษาตัวจนอาการดีขึ้นแล้ว
ผู้หญิงคนนี้นะออกมาเล่ารายละเอียดแบบนี้อยากให้ฟัง
บอกเธอแพ้กุ้งแพ้ระดับไหนล่ะครับ
แพ้ระดับสี่จากหกอะ อ๋อเกือบเต็มร้อย

ซึ่งคนทั่วไปที่เขาแพ้เนี่ยเขาแพ้ระดับสามกัน
จึงต้องระวังมากเป็นพิเศษสำหรับเธอ
ที่ผ่านมาเธอระวังตัวเองมาตลอด
เลือกกินเมนูที่ปลอดภัยร้านที่ได้มาตรฐาน
และที่สำคัญเธอจะแจ้งร้านอาหารทุกครั้งว่า
แพ้กุ้งนะครั้งนี้ก็เช่นกัน
ไปรับประทานอาหารในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เลือกเมนูสปาเกตตี้แซลมอนลมควัน
มีกุ้งตรงไหนวะ เออก็ไม่น่ามีนะ
นี่แหละที่ผมบอกว่าอย่าช่วย
ระหว่างรับประทานอาหารเธอรู้สึกเธอเคี้ยวอะไรบางอย่าง
รีบคายเลยหางกุ้งครับ
แค่นั้นจริงนะฮะหางกุ้งเป็นเศษหางกุ้ง
เศษด้วยนะ เออเธอตกใจมากครับ
เพราะรู้ตัวว่าแพ้กุ้งดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำก็
ดื่มน้ำเข้าไปเธอเพื่อนเธอไปซื้อยาแก้แพ้หน่อยกินยาแก้แพ้
ผ่านไปห้านาทีคุณผู้ชมฮะอาการออก
คอด้านในบวมกลืนน้ำลำบากแล้ว
แน่นหน้าอกแล้วหูลั่นแล้ว
ภาวนาในใจบอกว่าอย่าให้ถึงขั้นอาเจียนเลยนะ
แต่เธอทนไม่ไหวครับในที่สุดอาเจียนออกมากลางร้านเลย
แล้วก็ฟุบลงไปบนโต๊ะนั้นเลยฮะ
ทางร้านเสนอบอกว่าโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไม่คิดราคาอาหารก็แล้วกัน
แต่ไม่ได้สนใจห่วงใจชีวิตเธอเลยตอนนั้น
ว่าเธอจะตายไหมกลับเป็นใครรู้ไหม
รอปภของห้างที่เข้ามาดูแลพาเธอส่งโรงพยาบาล
แล้วติดตามคอยถามถ่ายอาการอยู่ตลอดเวลา

อาเจียนไปสามวันกินข้าวไม่ได้
อยู่โรงพยาบาลจะลุกไปเข้าห้องน้ำเดินแทบไม่ไหว
พยาบาลเนี่ยต้องมาช่วยซึ่งแพทย์ระบุว่า
กรณีของเธอต่างจากคนอื่น
เพราะไม่ปรากฏอาการภายนอกธรรมดาแพ้กุ้งจะมีผื่นขึ้นนะ
ใช่หน้าจะบวมตาจะบวม

จุกอกหายใจลำบากที่สำคัญ
ในหนึ่งปีห้ามได้รับเชื้ออีก
คือถ้าหนึ่งปีนี้เธอแพ้กุ้งอีก
อาการมันจะหนักกว่านี้แล้ววิธีแก้ต้องทำไง
ต้องพกอะดรีนาลีนติดตัวตลอดเวลาครับ
แล้วใช้ยังไงใช้ฉีดที่ต้นขาเวลามีอาการฮะ
โอ้โหเรื่องที่เกิดขึ้นร้านให้เหตุผลว่า
นี่ไงผมบอกว่าคือคุณต้องไม่ช่วย
ถ้าคุณแบบจะมีลูกค้าที่เขาแพ้กุ้ง

หางกุ้งมันติดมาเพราะใช้หม้อลวกเนื้อสัตว์เดียวกันครับ

นี่ฮะแล้วหางกุ้งมันติดตะแกรงอะ
โอ้โห ร้านบอกว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้

แล้วในหนึ่งปีนี้ต้องระวังตัวอย่างแสนสาหัส
ถ้าได้แพ้กุ้งอีกครั้งแล้วก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเธอบอก

อย่ามองข้ามอาการแพ้ของลูกค้า
ไอ้คุณไม่แพ้คุณไม่รู้สึกหรอก

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเพียบเลย
แพ้กุ้งแพ้ถั่วอาจตายได้
ขอบคุณมากเลยที่คุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเรา

ถ้าเขามาร์คมาในบินบอกว่าโต๊ะนี้แพ้กุ้ง
เมนูนี้จานนี้แพ้กุ้งคุณต้องดูให้ละเอียดนะ

น่าจะมีสุขอนามัยอะไรที่มันเข้มงวดหน่อย
ต้องระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจด้วยนะคะ